จริงเขาไม่ใช่เยาวชนไม่ใช่รุ่นลูกนะคะ
เขายี่สิบห้าค่ะเขาแค่ยังเรียนไม่จบ
จะมีวุฒิภาวะพอที่จะที่จะควบคุมอารมณ์ได้
เหมือนกันนะคะ แล้วตัวหนูเองหนูก็เชื่อว่าเราสามารถคุยกันได้โดยดีค่ะพี่ไม่

หนูมองว่าเป็นช่องทางหนึ่งค่ะในการที่เราจะได้ประชาสัมพันธ์แล้วก็อธิบายให้ประชาชนทั่วไปเข้าใจด้วยว่าการชุมนุมของประชาชนณตอนนี้ค่ะเกิดขึ้นมาเพราะอะไร
และทำไมเราถึงต้องลงถนนทำไมเราถึงต้องมาชุมนุม
นั้นรู้สึก ดูยูทูปแล้วรู้สึกจะไปเจอรายการพี่จอมขวัญเห็นสัมภาษณ์น้องมายอยู่กับใครจำไม่ได้
ก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะทำไมไม่เชิญเอ อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พอดู
เขาสัมภาษณ์ก็รู้สึกว่า คือ ในฐานะที่เอกเกิดช่วงประมาณปีหนึ่งเก้านะคะเอกก็อยู่
ค่อนข้างจะอยู่ระหว่าง ทั้งสองฝั่ง ทั้งสองวัย
แล้วก็อยู่ในฝั่งฝากของการสนับสนุน รัฐบาลการสนับสนุนการ

แล้วก็สนับสนุน สิ่งต่างๆวัฒนธรรมต่าง

เพราะว่า จริงแล้ว
หนูมองว่าก็เป็นการที่ดีเหมือนกันค่ะ
ที่ได้ได้ได้คุยกับพี่เอ๋ปรินานะคะ

จริงๆหนูก็เชื่อว่าทาง

หรือว่าทางคณะรัฐบาลหรือว่าทาง
พี่เอ๋เองก็น่าจะมีข้อสงสัย
ในการชุมนุมของประชาชนที่ออกมาณตอนนี้

ที่อยากจะถามหนู ทีนี้หนูก็จะได้

ในการที่จะได้อธิบายให้ทุกคนได้เข้าใจตรงกันเลยว่า
จุดประสงค์ของการชุมนุมคืออะไร

หนูมาพูดในฐานะประชาชนคนหนึ่งที่

อยากจะมาพูดถึงปัญหาสังคมไทย

ช่วยแก้ไขให้กับประชาชนแค่เพียงเท่านั้นเอง
จะคุยกันเยอะอยู่แล้วค่ะ
เพราะว่าก็จะได้มาพูดคุยกัน
การพูดคุยกันนี่เป็นสิ่งสำคัญ

แต่ก็ต้องอยู่ภายใต้กรอบกฎหมายด้วย

หนูคิดว่าพี่เอ๋เองก็

พอที่จะที่จะควบคุมอารมณ์ได้

ไม่จำเป็นที่ว่าเราจะต้องมาอารมณ์ขึ้นใส่กันหรืออะไรใดๆนะคะ
ทั้งนี้ก็คือ การพูดคุยกันเป็นเรื่องที่ดีค่ะ
แล้วก็การพูดคุยกันจะยิ่งทำให้เราเข้าใจกันได้มากขึ้น
แล้วก็ลดความขัดแย้งในสังคมได้มากขึ้นค่ะ

ว่า เมื่อไหร่ประยุทธ์จันทร์โอชาถึงจะลาออก
หรือว่าเมื่อไหร่คณะรัฐบาลชุดนี้จะลาออก
แล้วการร่างรัฐธรรมนูญจะมาถึงเมื่อไหร่สักที

เขาก็ถือเป็นประชาชนคนหนึ่ง
เพราะฉะนั้น ยี่สิบห้า นี่สมัครสสได้แล้วนะคะ
แล้วก็ก็ในมีช่วงระยะหนึ่งที่เขาอ้างว่าเป็นแก่นำของ ม็อบอะไรอย่างเงี้ย
คณะราษฎรหรืออะไรสักอย่างเนี้ยนะคะก็ ก็เขาก็มีการแสดงจุดยืน
หลายครั้งบนเวที แล้วก็การให้สัมภาษณ์ต่างๆ แล้วก็การไปออกไทยรัฐทีวี
นี่ก็แล้วแต่พี่น้องประชาชนค่ะว่าพี่น้องจะไปกันเยอะขนาด
ไหนนะคะ แต่ว่าเอ่ออันนี้ไม่ไม่ไม่มั่นใจเหมือนกันค่ะ แต่ว่าก็ขอบคุณทุก
กำลังใจที่ส่งเข้ามาค่ะแล้วก็อยากจะให้ทุกคนมองว่าการพูดคุยกันเป็น
เรื่องที่สมควรทำค่ะสมควรทำมากๆแล้วเราต้องไม่ว่าเราจะเห็นต่างกัน
มากเพียงใดแต่ว่าเราต้องคุยกันให้มากขึ้นเพื่อที่จะหาทางออกร่วมกัน
แล้วก็หาทางแก้ไขปัญหาร่วมกันนะคะ แต่อยากขอร้องว่าอย่าลงถนนรถมันติด